คุณผู้ชมคะครบรอบเหตุการณ์ครบรอบหนึ่งปีเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันหน่อย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูที่วัดป่าสัทธารวมกันก่อนค่ะ
ทางวัดเองเนี่ยนะคะก็ร่วมกับทางกองทัพภาคที่สองวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา
รวมถึงคณะสงฆ์จังหวัดนครราชศรีมา
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะคุณผู้ชมรวมถึงเช้านี้ด้วย
ช่วยกันเตรียมสถานที่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการทำพิธี
บำเพ็ญกุศลอุทิศให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์
ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยนะเมื่อปีที่แล้วจุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ประตูด้านหลังวัดป่าสัทธารวมเนี่ย
เป็นจุดที่จ่าสิบเอกจักรพันธ์เนี่ย
ขับรถฮัมวี่เข้ามาหลังจากนั้นก็จอดรถ
แล้วก็ยิงทุกคนที่ใช้เส้นทางผ่านตรงนี้
ซึ่งใช้เวลาประมาณสามสิบนาที

ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ผ่านไปมาค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเวลาสักประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ แปด กุมภาพันธ์
จนกระทั่งเกือบ สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยิงแบบรัวเลย
มีอาวุธปืนสงครามอาวุธปืนพกสั้น
ทำให้จุดตรงนี้มีผู้เสียชีวิตในวัดเนี่ยเก้าศพนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็ไทม์ไลน์ต่อมาก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกา
ของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปี หกสาม นะฮะ
ก็จ่าสิบเอกจักรพันธ์หรือจ่าคลั่ง
ก็ถึงได้หลบหนีเข้าไปในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันนครราชศรีมานะครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะจุดตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวดูกำหนดการในช่วงเย็นนี้กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าการบำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิง
จะเริ่มต้นวันนี้ช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
ก็ตามเวลานะที่มีผู้เสียชีวิตนะฮะ

เย็นนี้ก็จะมีพระสงฆ์สี่รูปประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล
ที่บริเวณแท่นอนุสรไว้อาลัยเหยื่อกราดยิงทั้งเก้าศพนะคะ
ซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้กับประตูทางออกด้านหลังวัดป่าสัทธารวม
แล้วก็จะมีหลวงพ่อกัณหาสุกาโมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
รวมถึงญาติครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทำพิธีถวายผ้าบังสุกุล อันนี้คือตอนเย็นนะคะ ครับ
ส่วนพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าค่ะที่ศาลาการประเรียนวัดป่าสัทธารวม
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ก็จะเป็นประธานในพิธีทำบุญเลี้ยงพระสิบรูป
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ซึ่งจุดที่วัดนี้ก็ตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ก็มีทางญาติก็มาดูสถานที่ในการที่จะจัดทำบุญอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็มีญาติของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งนะครับ
ก็คือนายทัศนัยหริรักษ์ซึ่งเป็นพี่ชายของนายทัศนหริรักษ์
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเขามายืนตรงจุดที่น้องชายเขาถูกยิง
ดูร่องรอยกระสุนบริเวณรั้วของหลังวัดป่าสัทธารวมนะครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น้องชายโดนกราดยิงแล้วก็เสียชีวิตตรงนี้นะครับ
แล้วก็พูดถึงความสูญเสียว่าแม้จะผ่านไปหนึ่งปีแล้วก็ตาม
แต่มาถึงทุกวันนี้ยังคงทำใจไม่ได้น้องชายยังเป็นคนที่มีอนาคต
และอีกอย่างหนึ่งก็มาถูกยิงโดยที่ไม่รู้สาเหตุของการถูกยิงในครั้งนั้นนะครับ
แล้วก็มาพบว่าเป็นจ่าคลั่งที่กราดยิงผู้คนไปทั่วนะฮะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของญาติผู้เสียชีวิตที่มาดูจุดที่ญาติเขาเสียชีวิตนะฮะ
เอาจริงนะมันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนความรู้สึกคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกด้วย
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะเราไล่เลี่ยงเหตุการณ์ไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
หลังจากที่จากครั่งได้มีการกราดยิงที่วัดป่าสัทธารวมแล้วนะครับ
ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอย่างที่บอกไปจากคลั่งก็หลบหนีเข้ามา
ที่ห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วันนครราชศรีมานะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเหตุประทึกข้ามคืนนะคุณนะ
ตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์หกสาม
ถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์หกสามนะครับ
ก็มีผู้เสียชีวิตที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน ยี่สิบเอ็ด ราย
แล้วก็ถ้ารวมจากคลั่งไปอีกหนึ่งรายก็เป็น ยี่สิบสอง รายนะครับ
จุดนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นจุดที่
มีการทำพิธีไว้อะไรอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ
แล้วก็วันนี้เองทางห้างได้จัดโต๊ะไว้

มาแสดงความอาลัยครบรอบหนึ่งปีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยมีการจัดตั้งโต๊ะไว้ให้ประชาชนนำดอกไม้มาวางตลอดทั้งวัน
ปีนี้ทางห้างนะครับจะจัดทำบุญครบรอบ สี่ ปีของห้างด้วย
แล้วก็ถือโอกาสทำบุญครบรอบหนึ่งปี
เหตุกราดยิงพร้อมกันในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
นี่ยังจำได้อยู่เลยว่าปีที่แล้วดิฉันรายงานข่าวนี้ตั้งแต่ทุ่มนึง
ยาวไปจนถึงหกโมงเช้าแล้วท้ายที่สุด
จ่าคลั่งโดนวิสามันเหตุการณ์ไปสิ้นสุดตอนประมาณแปดโมงเก้าโมงตอนเช้าครับ
ก็รอติดตามกันนะครับเพราะตอนเย็นมีการทำบุญที่วัดนะครับ
ส่วนเช้าวันพรุ่งนี้ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัด

ส่วนที่ห้างก็จะจัดทำบุญกันอีกครั้งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ